วันนี้เรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้
ใครที่อยู่ย่านอุดมศุกร์จะรู้ดีเลย
วันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเช้าเช้าสายเนี่ยคนเยอะมากตลาดอุดมศุกร์
ด้านหน้าเป็นตลาดใหญ่เลยนะคะสองฝั่งเป็นตลาดทั้งหมดเลย
ของกินก็อร่อยไปซื้อของกินไปซื้อของใช้ซื้ออะไรกันต่างนานา
แต่ปรากฏว่าวันนี้มันเกิดเหตุความรุนแรงขึ้น
วินมอเตอร์ไซค์สองฝั่งค่ะเป็นวินทั้งคู่นะ
แย่งรับลูกค้ากันแล้วก็เขม่นกันไม่พอใจกัน
ตีกันกลางอุดมศุกร์นั่นแหละค่ะสิบโมงตรงโอ้โห

ใช่คือตอนแรกที่มีข่าวเนี่ย
คนก็คิดว่าเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเถื่อน

แต่ผู้มนุยการเขตบางนาออกมาบอกว่า

เป็นวินที่ถูกต้องตามกฎหมาย

วิ่งในพื้นที่ทับซ้อนกันแล้วก็แย่งลูกค้ากัน
ใช่คือเหมือนอยู่กันฝั่งตรงข้ามกันนะคะ

แต่ต้องบอกก่อนว่าอาวุธเนี่ยครบมือ

ไม้ก็เพียบปืนก็มา

เพราะว่ายิงกันไม่เกรงใจคนแถวนั้น
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะถูกลูกหลง
เป็นนุ่มทำงานเคอรี่ส่งของ
โดนกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่ศีรษะ

ค่ะคือเหตุการณ์นี้คือบ้านของผู้เสียชีวิต

แล้วเขาเข้าไปกินข้าวกับแม่ในบ้าน

ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์เขาจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วเขาก็เห็นว่าโอ้โหมันวุ่นวายไล่ตีไล่ยิงกันอยู่ริมถนน
เขาก็เลยออกมาเพื่อที่จะเอารถจักรยานยนต์ของเขาเข็นเข้าบ้าน

คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ลูกชายรับกระสุนแทนแม่นะคะ
คือกระโดดมาขวางแล้วกระสุนเข้าที่ศีรษะ
แม่ออกมาบอกเลยว่าถ้าลูกชายไม่กระโดดมาขวาง
คนที่โดนกระสุนแล้วคนที่เสียชีวิตคือแม่นะคะ
ก็แม่นั่นเองลูกก็ตามสัญชาติยานเลยนะคะ

แล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คนที่เขาอยู่ในซอยเป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะในซอยอุดมศุกร์
ตำรวจไม่ใช่ว่าไม่มานะ
ตำรวจมาแล้วค่ะแต่เอาไม่อยู่จริง
ค่ะตำรวจมาเขาก็ไม่กลัว
เนี่ยลองนับดูสิมีกันกี่คนสองฝั่ง
รุมกันกลางถนนปิดถนนเลยอะค่ะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เขาโดนลูกหลงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านับดูแล้วที่มันกรูกันเนี่ยนะ
คนเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงคนพูดด้วยว่า

ก็ไม่ได้เกรงกลัวตำรวจเลยแม้แต่นิดเดียว
เกรงกลัวเลยว่าบ้านเมืองนี้เขามีกฎหมายกันบ้างหรือเปล่า
เป็นภาพที่ได้จากทั้งมุมมือถือ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันคือชุมชนซอยรุ่งเรืองหนึ่งหรือว่าซอยไปดีมาดี
คนที่เสียชีวิตที่ว่าเป็นนุ่มเคอรี่ที่ว่ารับกระสุนแทนแม่เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายวีรวัตรพึ่งครุฑค่ะอายุเพิ่งจะยี่สิบปีเองนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์สองฝั่งก็ถืออาวุธวิ่งกรูเข้ามากันเลย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าจังหวะที่นายวีรวัตรโดนกระสุนที่เป็นลูกหลงเข้าไปเนี่ย
คือสองแม่ลูกนายวิรวัตรกับคุณแม่วิ่งออกมาหน้าบ้านจะเอารถเข้า
กลัวรถจะพังเสียหายเพราะว่าเขาต้องใช้รถทำงาน
แล้วก็โดนกระสุนจังหวะพอดีกันเข้าไปที่ศีรษะนี่แหละค่ะ
แล้วจะบอกว่าถ้าดูจากมุมกล้องวงจรปิดนะ
จะเห็นว่าจังหวะที่ชุลมุนชุลเกกันเนี่ย
มีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์กลุ่มนึงวิ่งเข้ามาในบ้านของนายวิรวัตรด้วย

ตำรวจไปตรวจสอบพื้นที่ก็เจอทั้งปลอกกระสุนปืนนะคะ
เป็นปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่
แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพศพของนายวิรวัตรเนี่ย
กระสุนเนี่ยมันเจาะเข้าไปเหนือคิ้วขวาทะลุซ้ายค่ะ
แม่ของนายวิรวัตรนะพูดทั้งน้ำตาเลยว่า
ลูกเพิ่งจะกลับมาจากส่งของเคอรี่ก็มากินข้าวที่บ้าน
แล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกได้ยินเสียงคนไล่ตีกัน
วิ่งกรูกันมาเนี่ยห้าหกสิบคนนะคะ
ถึงได้รีบออกมาจะขยับรถเข้าบ้านเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง
แต่กลายเป็นว่าออกไปปุ๊บก็โดนปั๊บเลยนะคะ
หลังจากนั้นรถพยาบาลก็เข้ามาถึงหน้าปากซอย
แต่กลุ่มวินก็ยังคงดักอยู่ด้านหน้าค่ะ
คือรถพยาบาลมาแล้วพยาบาลเองก็มาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
นี่กล้องวงจรปิดนะแม่วิ่งออกมาเห็นไหมคะ
เนี่ยวิ่งกรูนเข้ามาแบบนี้เลย

แล้วก็กันแม่ออกไปข้างหลังเพราะว่าคนมันเยอะมาก
แล้วก็จังหวะที่เขาล้มลงเนี่ยขออนุญาตตัดทิ้งนะคุณผู้ชม

เป็นจังหวะที่มันเป็นจังหวะไม่ดีเลยจริงอะนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณแม่ก็บอกว่า
รถพยาบาลมาแล้วพยาบาลก็มาแล้ว
แต่วินดักอยู่ข้างหน้าพยาบาลเข้ามาไม่ได้
ลูกเขาก็คือนอนอยู่ตรงนั้นนะคะรถก็อยู่หน้าปากซอยนี่เองแต่ทำอะไรไม่ได้เลย เราบอกว่าเร็วเร็วเร็วเร็วปิดบ้านจะเร่งกันน่ะเร่งจะปิดบ้าน คือ

ภรรยาของนายเวียรวัตรผู้ตายอะค่ะ เขาท้องสี่เดือนนะ อืม
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็อยู่นะคะ
ชื่อว่าน้องฟ้าค่ะนางสาวเฉลิมขวัญง่วนกี่
เขาก็นั่งร้องไห้อะค่ะ ท้องสี่เดือนอะ อืม
แล้วก็เพิ่งทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะได้สัปดาห์เดียว
น้องฟ้าภรรยาของผู้ตายบอกว่าตัวสามีผู้ตายเนี่ยนะ
เป็นคนขยันมากตั้งใจทำงานมากตั้งใจว่าจะทำงานหาเงินมาผ่อนหนี้สินให้หมด
แล้วก็ทั้งสองคนตั้งใจว่าเดี๋ยวจะช่วยกันทำงาน
เก็บเงินให้ลูกเพราะว่าตอนนี้ท้องอยู่แล้วตอนนี้สามีต้องมาจากไปแบบนี้ค่ะ
ภรรยาบอกคิดอะไรไม่ออกเลยนะก็เดี๋ยวจัดงานศพที่วัดบางนานะคะ
ก็รอรับศพนำไปบำเพ็ญกุศลพรุ่งนี้เสร็จงานศพแล้ว
ภรรยาบอกว่าตัวเองก็ต้องทำงานต่อทั้งที่ท้องสี่เดือน
ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อลูกอะค่ะ หนูนอนอยู่ในห้อง
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานตอนสองโมงใช่ค่ะ
แล้วแฟนเขาก็จะส่งงานเสร็จเขาจะเข้ามาทุกวัน
จะมากินข้าวที่บ้านทุกวัน ตอนเกิดตอนเกิดเหตุเนี้ยเรา
เรารู้ว่าเกิดเหตุเนี่ยเราได้ยินเสียงปืนหรืออะไรหรือ
ได้ยินเสียงปืนค่ะแล้วก็แม่วิ่งเข้ามาเรียกก่อนที่จะได้ยินเสียงปืน
แม่บอกว่าให้ออกไปเข็นรถเข้ามาในบ้าน
แล้วพอหนูจะวิ่งออกมาแฟนหนูวิ่งออกไปก่อน
คือตอนนี้เราก็ท้อง ท้องกี่เดือนแล้ว สี่ ทำยังไงต่อ ก็
ทำทำงานนะคะเพราะว่านี่หนูก็โทรไปลางานเขา

คือครั้งสุดท้ายเมื่อคืนแล้วแฟนหนูก็
เมื่อเช้าเขาโทรมาจะเหมือนกับว่าจะโทรมาถามว่ากินข้าวหรือยัง

ปกตินี่แฟนเราก็เป็นคนขยันทำงาน ใช่
ขยันเพราะว่าต้องส่งค่าบ้าน
ส่งค่าบ้านด้วย แล้วก็ไหนจะต้องเก็บเงินของลูกต่างหากอีก
นี่แหละค่ะคือความรู้สึกของผู้สูญเสียที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยนะคะ
ต้องมาโดนลูกหลงแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจจุดเกิดเหตุนะคะ
ปากซอยสุขุมวิทร้อยสามซอยอุดมศุกร์เนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างตรงนั้นเลยนะคะหลังจากเกิดเหตุ
แต่ว่าได้เจอกับ นายนิกรแนมใสเป็นวินปากซอยอุดมศุกร์ที่อยู่ตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์
ซึ่งเป็นวินคู่กรณีกับวินซอยอุดมศุกร์หนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ตัวเขาเองก็แต่งตัวจะมาวิ่งวินตามปกติ แต่มาเจอกลุ่มวินซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ซึ่งอยู่เยื้องเยื้องกันนะคะมายึดวินของเขาอืม
แล้วก็ไล่ให้กลับไป เขาก็เลยกลับไปรวบรวมสมัครพักพวก
อ่าไปตามเพื่อน ถือไม้กันมาเป็นอาวุธมาสู้กัน
มีคลิปแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอะค่ะแต่เขาอ้างว่าฝั่งตรงข้ามมีคนเยอะกว่า
ค่ะฝั่งพวกเขาเนี่ยก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในซอยไปดีมาดี
ชุมชนซอยรุ่งเรืองหนึ่งเพราะว่าบ้านของวินส่วนใหญ่เนี่ย
อยู่ในซอยนั้นอยู่ตรงนั้นแต่ว่ากลุ่มวินซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ก็ตามไปดักที่ปากซอยแล้วยิงเข้าไปจนมีคนถูกลูกหลงเสียชีวิตค่ะ
ตอนเช้าผมแต่งตัวขับมาขับวินที่เข้าใจว่าผมขี่เข้ามาปุ๊บ
เขาบอกวินเองวิ่งไม่ได้แล้วนะ มายึดแล้ว
พี่เข้าใจคำนี้ไหมก็คือไม่ให้วิ่งแล้ววินเองอะ
ก็คือไม่ให้วิ่งแล้ว ผมก็เลยกลับไปรวมตัวในซอยนู้นแหละ
เพราะบ้านผมอยู่ในซอยนู้น ประมาณห้าสิบหกสิบคนได้
ห้าสิบหกสิบคนเป็นวินหมดเลยไหม วินหมดเลยใช่ใช่วินหมดเลย
ที่อยู่ตรงนี้แหละใช่เยอะเหมือนกันก็ห้าหกสิบคนนะ
พอรวมตัวกันเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อ รวมตัวกันเสร็จหมดเสร็จปุ๊บ
ผมก็ถือเพราะมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้ว
ก็ถือไม้มาแต่ไม่ได้เอาอะไรมาจะคล้ายมามาไล่เขาไป
ทำนองเนี้ย มีอาวุธอะไรบ้างก็มีไม้ไม้ไม่มีมีไม้ไม้กับไม้กับหิน
ไม้กับหินอะไรทำนองเนี้ยแก้วอะไรทำนองเนี้ย ไม่เดินมา
เดินมาจากซอยนั่นแหละมันมันอ้อมหลังตลาดได้ไง
เดินทะลุตรงนี้ปุ๊บเขาก็วิ่งหนีไป เขาก็วิ่งหนีไป
พอเรามาเขาปุ๊บเขาก็วิ่งหนีใช่เขาวิ่งหนีไป
เขาก็ไปหยิบมีดฝั่งนู้นเขามีมีดเหมือนกันไง
คราวนี้เขามีหนักกว่าผมเขามีมีดไม้แป๊บอะไรก็เลยสู้กัน
ก็เลยหวดกันตรงนั้นอย่างที่คลิปที่เห็นอะ อ่าที่เห็นอ่าใช่
ตรงจุดเนี้ยที่หวดกันนั่นแหละ พอหวดกันปุ๊บมันก็คือใครแบบ
คล้ายชุลมุนแตกแต่ก็เข้าไปในซอยนู้น กลับเข้าไปในซอย
เพราะว่าเราเราเหมือนกับเพลี่ยงพล้ำแล้วหนีเข้าไป อ่าใช่ใช่
ประมาณนั้นแหละคล้ายคนเขาเยอะกว่าเขาคล้ายเพียงพ
มาพูดพี่พูดถูก ประมาณกี่คน เยอะเยอะเยอะเยอะ
คิดว่า เยอะเยอะน่าจะเยอะน่าจะเกินห้าสิบ
เนี้ยเยอะ พอเราหนีไปในซอยปุ๊บเขาก็ไล่ตามไป ไล่ตามไป
แต่เขาไม่เข้าซอย ประมาณ ไม่เกินห้านาทีได้มั้งที่เขาไปอยู่ตรงนั้น
เขายิงเลย ทั้งทั้งที่มีเด็กมีอะไรอยู่เต็มหมดเขายิงเลยหกนัดขึ้น
น่าจะหกนัดปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลยเหตุจริงจริงเนี่ย
ปัญหาจริงเนี่ยมันต้นตอมันมายังไง ก็คือมันวินมันใกล้กันไงพี่
เขาหาว่าผมคล้ายแบบว่าไปรับตัดหน้าเขาอะไรทำนองนี้
ก็คือก็ตกลงกันแล้วมันมีปัญหากันมาตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่ามันจบแล้วโอเคต่างคนต่างวิ่งแล้วเขาก็มา
อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเขามายึดอีกอะไรทั้งนั้น
อย่างน้องที่โดนยิงเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวพี่
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้วิ่งวินอะไรเลยเขาวิ่งวินอยู่แต่เขา
ช่วงนี้เขาไม่วิ่งเขามีงานเคอรี่แล้วไงแต่ก่อนเขาเคยวิ่งวินอยู่
แต่พอเขามีเคอรี่ปุ๊บเขาก็ไปวิ่งเคอรี่ของเขาแล้ว
เขาเอางานเขามาเก็บใครเขามากินข้าว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาเห็นว่ามีเรื่องเขาจะเข็นรถเข้าไปเก็บในบ้าน
ออกมาก็โดนเลย เนี่ยแหละค่ะก็คนที่โดนก็เป็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะ
นายนิกรเขาก็อ้างว่ากลุ่มที่มีปืนก็คือกลุ่มวินซอยอุดมสุขหนึ่งนะคะ
เขาก็บอกว่ากลุ่มนั้นมาหาเรื่องเขาก่อนมาเริ่มก่อน
กลุ่มเขาก็เลยไปรวบรวมสมัครพักพวกมาสู้มีไม้ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่ามีมีดมีปืนหรือเปล่าแต่บอกว่าอีกฝั่งมีมีดมีปืนแน่
นิกรบอกว่าฝั่งของตัวเองเป็นฝั่งที่มาก่อตั้งทีหลังของวินซอยอุดมศุกร์หนึ่งนะคะ
แล้ววินมันใกล้กันมันเยื้องกันนะคะมีปัญหากันมาตลอดแต่ไม่คิดว่ารอบนี้จะหนักถึงขั้นมีคนตาย
นายนิกรบอกว่าส่วนตัวไม่กล้าไปขับวินอีกแล้วนะคะเดี๋ยวหาอาชีพใหม่
เพราะคิดว่าปัญหานี้มันไม่น่าจะจบลงง่าย
มันต้องมีการเอาคืนกันอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ทีนี้พลตำรวจตรีมงคลวรุณโนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามรายนะคะ
ซึ่งล่าสุดมีรายงานมาว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บนั้นเนี่ยคือ
นายวัชรินงาฉลาค่ะอายุสามสิบสามปี
เป็นวินจักรยานยนต์หน้าธนาคารเหมือนกันที่ถูกไล่ยิงในซอย
คนนี้โดนยิงเนี่ยกระสุนเจาะที่หัวแล้วก็ลำตัวรวมสามนัด
ล่าสุดเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลนะคะ
เท่ากับว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้สองศพแล้วอะค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นทั้งสองกลุ่มเนี่ย
เป็นวินจักรยานยนต์ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้วิ่ง
ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลผู้ก่อเหตุหมดแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผย
เดี๋ยวขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
แล้วก็เรียกหัวหน้าวินจักรยานยนต์ทั้งสองกลุ่มมาให้ปากคำ
แต่ว่าทางผู้อำนวยการเขตบางนา นายณัฐสรรจันทเตมีก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มาก่อนมาทีหลังแต่ว่าทั้งสองวินนี้เนี่ยถือว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
มีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วมีเสื้อวินครบทุกอย่างแล้ว
แต่อย่างที่คุณเขมสอนบอกว่าปัญหาที่มันสะสมกันมานาน
ก็คือเส้นทางที่มันทับซ้อนกัน
เวลาวิ่งรับผู้โดยสารเขาบอกว่าก็เดี๋ยวอาจจะมีการ
แก้ไขปัญหาด้วยการวางเรื่องของเส้นทางกำหนดเรื่องเส้นทางกันใหม่
หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
แต่หลายคนที่บอกไงบอกว่ายกเลิกวินไปเลยก่อเรื่องแบบนี้
ผู้อำนวยการเขตบอกว่ามันยกเลิกไม่ได้นะสิ
เพราะว่าอุดมศุกร์คนอยู่กันเยอะมาก
แล้วคนใช้บริการวินจักรยานยนต์ก็เยอะมากเหมือนกัน
ค่ะ อาจจะไม่ต้องยกเลิกไปเลยค่ะ
แต่กลุ่มวินที่มาก่อเรื่องก่อเหตุอาจจะติดคุกทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะว่ามีข้อมูลจากทนายเดชา
นายเดชาบอกว่าถ้าดูตามกฎหมาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบ่งให้ชัดว่าใครอยู่วินไหนใครอยู่ฝ่ายไหน
วินที่อยู่ฝั่งที่มีปืนแล้วยิงคนตายถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นคนยิง ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นตัวการร่วมค่ะ โดน ข้อหาเดียวกันกับคนยิงค่ะ โอ้โหโดนหนักเหมือนกัน นะ อื
ฆ่าคนตายโดยเจตนาเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปด
ษสูงสุดประหารชีวิตนะคะคุณจะบอกว่าคุณแค่ไปวิ่งไปร่วมไม่เกี่ยวไม่ได้ยิง
ไม่ได้ คุณอยู่ในเหตุการณ์ทนายบอกว่าคุณถือเป็นตัวการร่วมค่ะ
ส่วนฝั่งที่ถือไม้ไปร่วมทุบร่วมตีถือมีดไปร่วมทำร้ายเขาเนี่ย
คุณอยู่วินไหนถ้าคุณอยู่ฝั่งวินที่ไปทำร้ายเขา
คุณก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเหมือนกันหมด
แม้ว่าคุณเอามีดไปเอาไม้ไปไม่ได้ไปฟันใคร
แต่คุณอยู่ร่วมในเหตุการณ์อาจจะไม่ต้องยกเลิกวินค่ะ
หาคนใหม่เพราะทั้งหมดนี้ติดคุกกันหมด
ก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าโอ้โหเหตุการณ์ครั้งนี้มันสูญเสียนะคะ
แล้วคนที่เขาสูญเสียเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปทดแทนให้เขาเนี่ย